เหตุการณ์นี้ที่สุรินทร์มีแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์ส่งเรื่องเข้ามาอยากจะให้ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้หน่อย
เขาบอกว่าผมถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่าลองดูให้ผมหน่อยได้ไหม
คือมันจะมีคลิปนะคะผู้ชายคนนี้เขาถูกตำรวจเรียกจับ แล้วก็กดลงพื้นใส่กุญแจมือพยายามจะตรวจวัดแอลกอฮอล์
แต่เขาไม่ยอมให้ตรวจเขาบอกว่าทำไมตำรวจมากลั่นแกล้งเขามาบังคับให้เขาเป่าแอลกอฮอล

มันผิดตรงไหน เอาต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าพี่ ด้วยใจ เนี่ยเนี่ยปัดจนตกเนี่ย ค่ะ เป่าแล้วเออ

ลงแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดพี่เปลี่ยนหลอดใหม่นะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมดูพฤติกรรม ของพวกเขาตำ
เป็นยังไง ที่เขาจะโวยวายก็คือว่าทำไมไม่ไม่มีทำไมไม่ตั้งเป็นไม่ตั้ง
อ๋อ ไม่ไม่ เจ้าหน้าที่เนี่ยออกตรวจตามท้องที่นะครับ ที่อะค่ะ มันผิดกฎหมายเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อธิบาย เดี๋ยวพี่อธิบาย เดี๋ยวพี่อธิบายมีข้อกฎหมายอยู่ บ้านกำลังพาลูกหลานนั่งกินเนื้อย่างตำรวจบอกเขายังไม่ได้ฆ่าคุณยังไม่ผิดหนูไม่เข้าใจอะ มันคนละเรื่อง แล้วเอามา ดูวิธีเป่าเด้อเป่ายาวๆนะ ผมรู้เป่าแล้วเอาคือ
การเป่าลูกโป่งอะ ผมเคยเรียนลูกโป่งมา เอ้าทำไมแล้วคุณมาบังคับผมทำไม ครับถูกต้องแล้ว แล้วทำไมเมื่อกี้ลุงไม่ทำแบบนั้นล่ะ ผมไม่ได้บังคับอ่า
อะเป่า เป่า เออ มาบังคับ เป่าครับ เอา ครับ ไม่ใช่ เนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้เป่ายาว ๆเป่าจนลูกโป่งแตกอะ เป่าจนให้ลูกโป่งแตกนะครับ ไม่ใช่อย่างนี้ เป่าลูกโป่งแตกอะ เป่าจนลูกโป่งแตกอะ ดูดูดิมันใส่กุญแจอีกนะ เนี่ย ไม่ผิดอะไรเลยเนี่ยใส่กุญแจนะ ไป เขาก็เป็นเหมือนกัน ผมก็บาดเจ็บ
ครับเห็นไหมเนี่ย ลุงน่ะดื้อเองผมบอกเลย ก็ผมไม่ได้ดื้อ
พวกคุณมาสร้างสถานการณ์ให้เป็นอย่างนี้ ลุงขับรถจริงๆ
ผมถาม เอาผมขับจริง เอาแล้วให้ผมเดินยังไงเนาะ ก็นั่นแหละเมื่อกี้ผมลงมาดีมากเลยนะ ผมบอกว่าคุณลุงขับ
ดื่มเมื่อกี้เป๊กนึง อ่าผมยอมรับว่าดื่มมันมีอยู่แล้ว นั่นแหละ
แต่เขามีกำหนดอยู่ว่ามันมากเกินไปไหม คลิปเหตุการณ์นี้ล่ะค่ะ
ที่ผู้ชายคนนี้เขาสงสัยว่าตำรวจมาแกล้งเขาหรือเปล่าเนี่ยหมู่บ้านหัวแรดตำบลธม
อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์คือตำรวจกดเขาลงพื้น
เขาบอกแบบนี้นะคะใส่กุญแจมือเขาด้วย
จะให้เขาเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ทำไมต้องบังคับให้เขาเป่าด้วย
ตำรวจชี้แจงว่าอ้าวก็ต้องทำตามกฎหมาย
ก็ตำรวจเห็นขี่รถสายไปสายมา อ่า อ๋อขี่รถ
ขี่รถสายไปสายมาก็เลยเรียกตรวจหน่อย
แล้วก็ในคลิปจะได้ยินเสียงผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะ
คือเสียงภรรยาของผู้ชายคนนี้นะคะก็จะพูดในลักษณะที่ว่า
ตำรวจไม่พอใจสามีเขามาก่อน แล้วทำไมต้องมาทำขนาดนี้ ครับ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้ค่ะลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
อืมไปพบกับผู้ชายในคลิปนายอาริยะจารัสอายุหกสิบสี่
เพิ่งได้รับการประกันตัวในชั้นฝากขังต่อสารแขวงจังหวัดสุรินท
วงเงินประกันสามพันบาท เขาก็พาทีมข่าวไปดู
จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาก็ไปวิทย์น้ำจับปลา
อืม ที่บ่อใกล้ทุ่งนาห่างกันประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็ขี่รถกลับมาที่ทุ่งนาจู่ๆตำรวจภูทรทมสี่นายมาจับเขาเฉยเลย
แล้วก็กดเขาลงกับพื้นเลยนะ อ๋อนี่นี่ทำท่าอย่างนี้เลย
บังคับให้เป่าแอลกอฮอล์ด้วย เขาว่างงเลยทำไมต้องบังคับให้เป่า อ่า
แต่ก็เขาบอกเขาก็เกินมาเกินมาสองเปอร์เซ็นต์
เขาบอกแล้วทำไมต้องบังคับให้เขาเป่าเป่าไปสามครั้งแล้วมันถึงขึ้นนะ

ตรงนี้เลยกดตรงนี้เลยอย่างนี้เลย กดอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยทั้งสามสี่คนกดกดพยายามให้เราไม่สู้
ครับไม่ให้สู้แล้วผมจะหนีไปไหนบอกพวกคุณทำให้ถูกต้อง
ผมไม่ว่าอะไรก็ยังเถียงกันอยู่คุณฟังรู้เรื่องไหม
เขาไม่ให้ดูยื้อแย่งกัน ไม่ได้อย่างนี้ทำไม่ได้ไม่ถูกต้อง
ในเรื่องทำนองนี้ถ้าทำอย่างนี้กันกันบ้านเมืองอะ
ผมก็พูดอย่างเงี้ยทะเลาะกันตามที่คลิปอะเสียงตามคลิปที่เขาอัดอะ
นะครับ อืมคือตอนนั้นเขาเขากดเราไปกับพื้นแล้ว กดกับพื้นรอบหนึ่ง
แล้วสองสามรอบแล้วล่ะคือยื้อแย่งในเรื่องอย่างเงี้ย ครับก็ผลักมานั่งตรงนี้แล้วมาเป่าครั้งสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็มานั่งตรงนี้
ทีนี้ค่ะมันมีสองประเด็นที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามผ่านทางเพจ
ครับหนึ่งอ้าวลุงก็เวลาลุงเป่ามันขึ้นตั้งห้าสิบสองเปอร์เซ็น
มันไม่ใช่ศูนย์นะหมายความว่าลุงก็ต้องดื่มมา
คืออ้าวลุงก็ขี่รถมาแล้วลุงเมาหรือเปล่าตอนขี่รถ

หรือว่าในมุมของลุงอาจจะมองว่าเอ้าไม่เห็นมีการตั้งดงตั้งด่านเลย
ลุงเขาตอบแบบนี้นะ อยู่ดีเจอกันจะมาจับตรวจได้ยังไงหรือเปล่า
แอลกอฮอล์เนี่ยนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ลุงบอกว่าก็ดื่มมาจริงจริง
ดื่มเหล้าขาวมาหนึ่งเป๊กเป็นเหล้าขาวที่ผสมกับยาแก้ปวดขออนุญาต

ลุงอ้างว่าที่ร้านขายยาเขาผสมให้เป็นสูตรแก้ท้องเสียของชาวบ้านที่ชาวบ้านเขากินกัน

คือกินเพื่อแก้ท้องเสีย เหล้าขาวผสมยาเขาบอกแบบนี้อืม

แล้วไอ้ที่ว่าขี่รถเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไม่ได้ออกถนนไปไหนเลย
ขี่อยู่ในที่นาของตัวเองครับลุงบอกแบบเนี้ยแต่รถจักรยานยนต์ของลุงคือไม่ได้ต่อทะเบียน

เพราะมันชำรุดป้ายทะเบียนหลุดติดไม่ได้ด้วย ครับ เออ เออมันก็ยังไม่ได้เก่ามากนะรถลุงอะ นี่นี่ โอ้ย คือถ้าผมดู เนี่ย เอาลุงบอกมันเก่า ลุงบอกมัน ทะเบียนมันหลุดมันติดไม่ได้อะ
นะครับ ถ้าทำถูกต้องก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้
เช่นเช่นต้องมีเอกสารอะไรอย่างเงี้ยหรอ ใช่ครับต้องมีเอกสาร
ว่าผมขออนุญาต มาจับคุณแล้วมีเอกสงค์เอกสาร
ทำให้มันถูกต้องแล้วก็มาชาร์จอย่างนี้นะมันเกิด
เพราะว่าความไม่สงสัยเขาก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร
เขาก็เห็นทำงานอยู่ตลอดเวลา โอ้โหอ่านข้อความที่คุณผู้ชมส่งมา
หลากหลายจริงนะบ้างก็บอกว่าก็แหมสภาพแวดล้อมลุงเขาขี่อยู่ในนา
ไม่ควรจะไปจับเขาหรือเปล่า บ้างก็บอกว่าตำรวจเขาก็ทำถูกแล้วหรือเปล่าคุณลุง ครับ
ทีนี้ค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงก็คือภรรยานะคะ
นางสถาพรอายุสี่สิบสี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนวันเกิดเหตุคือวันที่หนึ่งมกราคม
สามีตะโกนถามตำรวจที่จอดรถจับคนขับรถผ่านไปมาที่บริเวณทางโค้ง
เยื้องกับกระท่อมในที่นา ตะโกนถามว่ามาทำอะไรตรงนี้ทำอะไรให้มันถูกต้องหน่อย ครับ
และมีตำรวจสามนายหันมามองและตำรวจก็ขับรถออกไป
ประเด็นตรงนี้แหละภรรยาของคุณลุงเขาสงสัยว่าตำรวจโกรธหรือเปล่า
ที่คุณลุงไปตะโกนไล่ว่ามาทำอะไรตรงนี้ทำให้มันถูกต้องหน่อยตรงนี้มันทางโค้งนะ
โมงถัดวันถัดมาคือสองมกราคมสามีมาจับปลาแล้วตำรวจมาจับเลยอะ
เลยเหรอคือก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างนี้หรือเปล่า
มันเป็นเรื่องแบบเพราะว่าวันก่อนหน้านั้นไปตะโกนว่าตำรวจหรือเปล่า
อีกวันหนึ่งตำรวจมาจับเลยคือกดลงกลางทุ่งนาบังคับให้เป่าแอลกอฮอล์
ก็เลยตั้งคำถามว่าเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
อยู่ในที่นาของตัวเองแล้วมาจับข้อหาเมาแล้วขับได้ยังไง
มันรุนแรงเกินไปไหมสำหรับวิธีการในการจับกลุ่ม
เขาก็มาขอจับแกนั่นแหละขอตรวจขออะไรแกก็ไม่ให้ตรวจ
ว่าขอดูใบก่อนค่ะ
เห็นว่าทำรุนแรงด้วยทำยังไงที่บอกว่าเรารับไม่ได้น่ะ
ก็ตรงที่จับแกหมอบกับดินนี่แหละบังคับใส่กุญแจมือ
หาว่าแกจะวิ่งหนีมั่งหนูก็บอกว่าไม่หนีค่ะไม่หนี
เพราะนายอยู่ตรงนี้กระท่อมอยู่ตรงนี้ไม่มีการหนีแน่นอน
ก็แกไม่ได้เมาค่ะแกมาจากจับปลาค่ะ
ไม่ได้เมาก็ขับไปขับมาทุกวัน
อืม อืมอ่าเห็นบอกว่ากินเหล้าไปเป๊กนึง
ค่ะแกกินเหล้าแกแกท้องเสียทั้งคืนค่ะวันเมื่อตอนกลางคืนอะแกท้องเสียทั้งคืน
แล้วก็แกก็ไปกินว่ามันให้ให้มันหายขี้หายหยุดของแกน่ะ
มันเป็นเหล้าผสมยา เป๊กนึง ใช่
ใช่เป็นเหล้าขาวผสมยาแก้ปวดอะไรสักอย่างแหละ
แต่ตำรวจบอกแหมมันก็เกินนะลุงมันต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ไม่สอนแต่ลุงบอกว่าหวยแล้วเนี่ยนะถูกดำเนินคดีถูกส่งฟ้องอะไรเนี่ยนะ
ประกันตัวมาเนี่ยสามพันบาท
คือเขาก็ส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนอะ
คือลุงกับเมียลุงก็บอกว่าก็นี่มันที่นานะเนี่ย

ไปที่สถานีตำรวจภูทรธมนะคะ
จุดที่เกิดเรื่องเนี่ยประมาณสักสิบกิโล
ไปถามตำรวจจะได้ได้ข้อมูลครบทั้งสองด้านนะคะ
พอไปถึงที่โรงพักเนี่ยค่ะก็ได้รับแจ้งว่าทางสารวัตรของสพธมเนี่ยไปราชการข้างนอก ครับ
รองสารวัตรก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแทน
ก็บอกว่าก็เข้าใจนะสื่อมวลชนก็อยากจะนำเสนอข่าวทั้งสองด้าน
แต่ตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รองสารวัตรไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ ก็ต้องรายงานตามลำดับชั้น อืม
ก็ต้องให้สารวัตรเป็นคนมาคุยเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลจากฝั่งตำรวจมานะคะแต่เราก็พยายามไปถามมาให้ละ
สารวัตรจะชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าคดีนี้เขาก็เปรียบเทียบปรับแล้วก็ส่งฟ้องสารตามขั้นตอน
ใช่ค่ะ นะไม่ได้ว่าไปไปปรับกันเองอะไรกันเองอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ค่ะแต่ลุงก็แค่แบบ สงสัยว่าแกล้งลุงหรือเปล่า ครับอืม